คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อแล้วกันนะ

คือเขาเนี่ยโดดไปร่วมกวนคนดีที่ไหนหลายคนชมกันยกใหญ่เลย
สำหรับพระเอกหน้าหวานคนนี้นะคุณว่าน่ารักสร้างสีสันให้รายการเป็นอย่างดี
ส่วนงานร้องเพลงเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าถึงแม้ว่าพี่
อดีตผู้จัดการจะไม่ได้ดูแลแล้ว
ตัวเองก็ยังไม่ได้ถอดใจแขวนไมค์นะคะ

แล้วก็ทำซิงเกิ้ลออกมาให้แฟนได้ฟังกันอย่างแน่นอนจ้ะ
ยังจะทำอยู่ครับ

เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันครับ
พี่ปิ๊กก็ยังช่วยปรึกษากันอยู่เรื่อยๆตลอดตลอดใช่ครับผม กดดันอีกแล้วครับผม อะผมรอมาตั้งแต่ปีนี้ ปีหน้าน่าจะได้ฟังเพลงใหม่เนาะ
จริงแล้วเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่เสร็จก็เดี๋ยวรอกันดูครับ เฮ้ยแฟนคลับปีนี้อาจจะได้ฟังเสียงของหนุ่มเจมส์จิก็ได้

เดี๋ยวรอติดตามผลงานของเขาแล้วกันว่าจะออกมาเป็นแนวลูกทุ่ง
ก็เป็นแนวไหนแฟนเขาก็ให้การสนับสนุนดีอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าเจมส์จีทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย

กำลังใจกันเพียบเลยก็ให้กำลังใจเจมส์จีกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ